เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะอันนี้คือหนาวยังไงก็ไม่กลัว
หนาวยังไงก็ไม่หวั่นเพราะว่ายน้ำข้ามทะเลค่ะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งเขาบอกว่าที่ตัดสินใจว่ายน้ำเนี่ยนะ
ไม่ได้ต้องการจะไหว้แข่งกับใครแต่ไหว้เพื่อชนะใจตัวเอง
แล้วก็อยากให้คนหันมาใส่ใจแล้วก็สนใจสิ่งแวดล้อม
เห็นไหมคะนู่น นี่มันทะเลใต้ปะเนี่ย
ใช่ค่ะนี่คือที่กระบี่นะไหว้ข้ามจากฝั่งอ่าวนางนะคุณผู้ชม
ไปโน่นฝั่งเกาะปอดะ สิบห้า เฮ้ยไกลนะ
โลพี่เบิร์ต แล้วก็ว่ายกลับมาอีกสิบห้าบวกสิบห้าเป็น โอ้โห
สามสิบอะสิ ใช่ค่ะแล้วนี่วันแมนไหมล่ะดอม
เออเห็นแมนอื่นอยู่บนนั้นไหมไม่มีแล้ว
เป็นนุ่มลูกครึ่งไทยสก๊อตแลนด์อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ
คือคุณพ่อเนี่ยเป็นชาวสก๊อตส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนไทย
ก็คือคุณน้องจีรานุษย์พิรมพักดีนั่นเองค่ะ
ก็มีการโพสต์คลิปขณะที่ว่ายน้ำอยู่กลางทะเลกระบี่แบบนี้
คือเขาตั้งต้นเนี่ยจากฝั่งอ่าวนางในอำเภอเมืองกะบี่นะ
ข้ามไปเกาะปอดะอย่างที่บอกแล้วก็ไหว้กลับมา
ก็เลยติดต่อไปไปคุยด้วย
คือเขาบอกว่าการว่ายน้ำข้ามทะเลเนี่ย
เริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาที่ผ่านมา
ใช่ให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าภาพมุมสูงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ก็ใช้เวลาไหว้ข้ามทะเลไปกลับหกชั่วโมงครึ่ง
ระยะทาง สามสิบ กิโลก็ต้องว่ายหนีกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวช่วงหนึ่งด้วย
ก็เลยทำให้ระยะทางมันเพิ่มขึ้น
คุณผู้ชมดูสิก็เลยถามไงว่าน้องซายที่ตัดสินใจว่ายน้ำเนี่ยเพราะอะไร
ต้องการเรื่องของกระสงกระแสหรืออะไรยังไงบอกไม่เลยพี่
ผมไม่ได้อยากได้กระแสอะไรเลยแต่ว่าตัวผมชอบชอบว่ายน้ำอยู่แล้ว
และผมรักทะเลอันดามัน ผมอะเคยทำกิจกรรมอนุรักษ์กับชาวบ้านมาอุ้ย
นี่ก็สามปีกว่าแล้วนะที่ผมทำกิจกรรมแบบนี้อย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ต้องการที่จะไหว้แข่งกับใคร
แต่ผมต้องการไหว้เพื่อชนะใจตัวเองล้วนๆเลยคือทำลายสถิติการว่ายน้ำของตัวเอง
แล้วก็อยากให้คนที่อย่างน้อยเขาดูโซเชียลผมเนี่ยเขาก็ได้ตระหนักถึงทะเลอนุรักษ์ทะเล
อันนี้คือหนุ่มสายนะคะส่วนอีกหนุ่มนึงหนุ่มโตโน่ค่ะ
หลังจากที่ไหว้ข้ามโขงเรียบร้อยแล้วแล้วเมื่อคืนนี้นะพี่เบิร์ต
ใช่ค่ะหนุ่มโตโน่ออกมาโพสต์ในไอจีนะ
บอกว่าได้เงินบริจาคทะลุแปดสิบล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วนักข่าวของเราเข้าไปดูตอนประมาณตีหนึ่งนะ
ยอดเงินยอดเงินบริจาคเนี่ยนะก็คือ แปดสิบล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทค่ะ
แล้วก็หนุ่มโตโน่จะทำตามที่ตั้งใจเอาไว้แหละ
จะระดมทุนได้ทุน แปดสิบ ล้านบาทตรงนี้มา
จะเอาไปให้กับโรงพยาบาลไทยโรงพยาบาลลาวนะคะ
ก็ไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ที่โรงพยาบาลนครพนม
แล้วก็โรงพยาบาลในแขวงคำม่วนต้องการต่อไปนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะที่ร่วมกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อย

คือสองคนที่ว่ายน้ำก็วัตถุประสงค์อาจจะต่างกันไป